เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ปกติเวลาเขาเจอกันเขาทะเลาะกันเรื่องของการแย่งผู้ป่วยถูกไหม

แต่สุดท้ายตามกันไปทำร้ายร่างกาย

นี่กู้ภัยกับมูลนิธิทำเอง ใช่
คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันหน่อยจ้ะ
นี่ ชัดเจนนะคำขอร้องของคุณหมอคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ของห้องฉุกเฉินค่ะ
ต้องออกมาเชิญให้ทั้งคู่เนี่ย

คือในคลิปเนี่ยไม่เห็นจังหวะที่มีการทำร้ายร่างกายกันนะคะ
ทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ปรากฏออกไปในโลกออนไลน์แล้วค่ะ
ได้มีการลงคลิปเหตุการณ์ต้นเรื่องคลิปนี้
คุณผู้ชมดูนะ วงกลมสีแดงนั่นแหละค่ะ

ลงคลิปเหตุการณ์นี้เป็นคลิปต้นเรื่อง
โดยรถฉุกเฉินที่ติดกล้องเป็นรถของกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์
ส่วนรถกระบะที่เห็นเป็นของมูลนิธิร่วมกระตันยู
จังหวะทางโค้งทางกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์อ้างบอกว่า
รถกระบะของมูลนิธิร่วมกระตันยูขวางหน้าไม่ยอมให้แซง
อันนี้ไปโทษมูลนิธินะคะ
ส่วนทางมูลนิธิก็โทษกลับบอกว่า
ก็เมื่อรถฉุกเฉินของกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์แซงได้แล้ว
กลับมาปาดหน้ารถกระบะเกือบตกถนน
และในรถฉุกเฉินของกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์ก็ไม่ได้มีผู้ป่วยในรถด้วย
ทางรถกระบะของมูลนิธิร่วมกับตันยูก็เลยขับตามมาทำร้าย
ที่หน้าห้องฉุกเฉินแบบนี้แหละค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุกู้ภัยพุทธไทยสวรรค์ที่โดนทำร้ายร่างกาย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่เหมือนเรื่องจะจบนะ
แจ้งคงแจ้งความเรื่องไม่จบค่ะ
เพราะว่ากำลังที่แจ้งความอยู่นั้นนะ
ทางอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูค่ะยกพวกตามไปปิดล้อมที่โรงพัก
ตำรวจเห็นท่าไม่ดีเป็นกรรมการกลางค่ะ
ให้กู้ภัยพุทธไทยสวรรค์อยู่ในโรงพักก่อน
ส่วนอาสามูลนิธิร่วมกับตันยูถอยไปอยู่ด้านนอกโรงพัก
ก็เลยไม่ได้มีการปะทะกันเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันออกไปนะ